พาไปงานบวชคุณผู้ชมครับงานบวชที่จะพาไปเนี่ยก็ธรรมดาทั่วไป

แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนงานบวชที่อื่นครับ
อ่าเป็นไงเป็นไงให้ดูบรรยากาศกันก่อน
ภายในวัดดาวลอยอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี

น้องใบตองที่เนี่ยคึกคักไปด้วยญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงของพ่อนาคนี่แหละ
เขามาร่วมพิธีอุปสมบทของนายธิรพัฒน์สุขเกลี้ยงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ตั้งใจบวชเพื่อคุณพ่อเพื่อคุณแม่
แล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาด้วย

หลังจากที่นายธิรพัฒน์ได้เข้าพิธีอุปสมบทแล้วนะครับ
ก็ได้รับฉายาทางธรรมว่าธีระพัทโท

นี่นี่แหละไฮไลท์เดี๋ยวจะให้ดูครับ
ในช่วงของการที่ออกจากประตูโบสถ์
เพราะว่าบรรดากลุ่มเพื่อนสนิทของพระเนี่ยนะฮะ

นอนคว่ำแล้วต่อต่อต่อต่อกันมาแบบนี้
ผู้สื่อข่าวของเราเห็นแบบนี้แล้วงงทำไมทำทำแบบนี้
นี่มันนอนต่อต่อกันแบบนี้แล้วให้พระเหยียบหลังผ่านกันไปผ่านกันไป ให้พระ
ใช่ครับเดินผ่านมาแบบนี้ฮะแต่ก็ต้องมาต่อกันเรื่อยๆนะ เออ ไปถามเพื่อน อ๋อนี่นี่ไงนี่ไง
ในพระพุทธศาสนายถือเป็นบุญกับตัวเองด้วยค่ะพระพระภาพประธิบรอุตมาว่าเป็นพระผู้มีศิลป์ที่บริศุสุดคือ
ผมว่าเอาจริงบางที่เขาก็เริ่มจะทำกันแบบนี้นะ
ค่ะจริงแต่อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นประเพณีของกลุ่ม

แต่ก็แล้วแต่เขาจะคุยจะตกลงกันนะ
ถูกต้องนะคะแต่อันนี้กลุ่มเขาทำกันแบบนี้
แล้วก็พระใหม่ก็ถือว่าเป็นพระที่มีศีลนะยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ